ไปที่โคราชกันหน่อยค่ะพาไปเที่ยวที่นี่
ที่นี่เนี่ยอยากให้หลายคนได้ไปเพราะว่าเหมือนกับเป็นคลัง
เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นร้านที่ทรงคุณค่า
เป็นการรวบรวมนะคะรวบรวมพระบรมชายาลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเอาไว้นับหมื่นภาพเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะซึ่งเจ้าของคลังสะสมพระบรมชายาลักษณ์
เด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกว่า หนึ่งหมื่น ภาพนี้
เจ้าของคือนายอัธพลศรีสันติธรอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ
ซึ่งนายอัตภพลเป็นลูกชายเจ้าของร้านทวีโชค
ร้านนี้อยู่ด้านหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งเก็บสะสมพระบรมชายาลักษณ์ทั้งหมดเอาไว้ที่ชั้นสองของร้านนะคะ
ตอนที่ทีมข่าวขึ้นไปดูแล้วก็ได้คุยกับนายอัตภพล
นายอัธพลก็เล่าให้ฟัง บอกว่าเริ่มเก็บสะสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงตอนนี้คุณผู้ชม หกสอง ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ปัจจุบันก็มีพระบรมชายาลักษณ์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ภาพ
จะเก็บรวบรวมเอาจากนิตยสารมาตัดเก็บไว้ในหนังสือพิมพ์โปสเตอร์
รวมถึงรวบรวมภาพจากอินเทอร์เน็ต
แล้วก็ยังมีผู้ที่ชื่นชอบส่งมาให้แบบนี้ค่ะ

ภาพส่วนใหญ่ถือว่าเป็นภาพที่ทรงคุณค่า
คือเป็นภาพเก่าหาดูได้ยากแล้วก็เก็บใส่กรอบเอาไว้อย่างดี
บางส่วนใส่ในอัลบั้มไว้แล้วก็มีบางส่วนใส่กรอบติดฝาผนังนะคะ
ซึ่งนายอัธพลก็เปิดเผยบอกว่าภาพที่ประทับใจที่สุด

เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ตอนที่พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
แสดงความรักต่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว

เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมใครที่อยากไปดูเต็มเนี่ยนะคะ
สามารถไปได้เลยติดต่อที่ทางร้านได้เลยค่ะ
ร้านทวีโชคอยู่ด้านหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
อยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ใช่ค่ะ บางภาพเราไม่เคยเห็นเลย
ใช่ นะครับหายากมาก